ทุกผู้ชมครับปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ
เรื่องของเพื่อนบ้านค่ะคราวนี้เป็นเรื่องของใบไม้อ่า
หลังหนึ่งก็ปลูกต้นไม้ใบไม้มันก็ปลิวไปอยู่ที่อีกหลังหนึ่งอืม
นะเราเจอทั้งสองฝั่งแล้วนะครับไม่รู้ว่าท่านเห็นคลิปนี้หรือยังค่ะ
แต่ว่าดูในฝั่งของมุมของบ้านหลังที่มีต้นไม้ แล้วใบไม้มันปลิวไปบ้านเพื่อนบ้านนี่ฮะ
สองสามีภรรยาอีกบ้านหลังนึงเขาก็ช่วยกันกวาดช่วยกันโกย
แล้วก็เอามาใส่คืนบ้านของเธอ บ้านเธอใช่ไหมเขมสอน อืม ค่ะ
ต้นไม้บ้านเธอเนี่ยใบมงใบไม้เห็นไหมมันปลิวมาบ้านฉันเนี่ย
ก็โกยเอามาอย่างนี้ซะ แม่ เรื่องนี้ใครจะผิดใครจะถูกอะ
เรื่องใบไม้ปลิว ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยฮะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าทางฝั่งบ้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
นี่ฮะประมาณว่าที่ที่ฝั่งทางฝั่งบ้านเนี้ยเขาโพสต์เฟซบุ๊คกับคลิปนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากแล้วลมก็พัดแรงมาก
ใบไม้ก็ปลิวเข้าบ้านของเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม แต่ก่อนหน้าจะฝนตกเนี่ย
ฝั่งนั้นก็ใช้เครื่องเป่าลม เป่าใบไม้จากบ้านนั้นเนี่ย
ให้กลับคืนมาบ้านเราแล้ว ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายไว้ตอนนั้น
ทีนี้พอฝนเสร็จปุ๊บ ก็ฝาดกวาดแล้วก็โกยกัน
แล้วก็เอามาทิ้งฝั่งบ้านเขาค่ะเหมือนประมาณว่า
ใบไม้บ้านเธอเธอก็เอาคืนไปแต่ทางฝั่งบ้านเนี้ยเขามีคำถามว่าแหม
มันจะยากเย็นตรงไหนก็โกยลงไปถังขยะไม่ได้เหรอ
เหรอต้องทำกันขนาดนี้หรือนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราเจอทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังทั้งสองฝั่งกันแล้วกัน
ค่ะว่าเหตุผลแต่ละฝั่งเขาว่าอย่างไรคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรา
คุยกับเจ้าของโพสต์ก่อนกันแล้วกันคนที่ถ่ายคลิปนี้นะนี่ฮะ
ฝั่งที่ถูกโกยมาใส่นะเอาใบไม้มาคืนเนี่ย
เธอชื่อนางสาววัชราวลีนะครับอายุยี่สิบสามปี
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองช่วงที่เกิดฝนตกอะ
ลมพัดแรงอะเศษใบไม้ ฝั่งบ้านเธอเนี่ย
มันปลิวไปบ้านฝั่งตรงข้าม พอฝนหยุดสามีภรรยาของฝั่งบ้านตรงข้ามเนี่ย
กวาดเศษใบไม้ตามภาพนั่นแหละกวาดมาใส่บ้านเธอ
โกยมาทิ้งกองไว้หน้าบ้านของเธอ แล้วยังเอาไปโยนใส่หลังรถของแม่ด้วย
นะฮะจังหวะที่โยนโยนเนี่ยนอกจากโยนใส่บ้านเธอแล้วเนี่ย
มีภาพหลังรถนะหลังรถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านอะ
เป็นภาพใบไม้ใส่ไปเต็มเลย เป็น รถของแม่เธอนะครับ
เธอบอกว่าบ้านเธอเนี่ยในรั้วบ้านเธอนะมีต้นไม้อยู่สองสามต้นนะฮะ
นี่นะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาปลูกเอาไว้ก่อนซื้อบ้าน
เธอไม่ได้ปลูกแต่มันอยู่ในเขตรั้วบ้านเธอ
เวลามีลมมีฝนหรือว่ามันปลิวเนี่ยมันก็จะปลิวไปตกในรั้วบ้านฝั่งตรงข้าม
เราก็ถามว่าเรื่องแค่นี้เองเหรอมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอยอมรับ สามปีก่อนเนี่ยมันเคยมีปัญหากัน
ตอนนั้นบ้านหลังเนี้ยสองสามีภรรยาเนี่ย
เขาชอบบีบแตรรถเสียงดังขณะเข้าออกบ้าน เธอก็สงสัยว่าทำไมต้องบีบแตร
บ้านเถอะคือบ้านอยู่ท้ายซอยกันอะจะไปบีบแตรทำไมไม่มีรถผ่าน
ก็เลยไปถามแต่บ้านตรงข้ามเขาบอกไม่ได้บีบ
แล้วมันก็มีเรื่องกันเรื่อยมา จนกระทั่งถึงเรื่องของใบไม้เนี่ยฮะ
แต่เอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์เรื่องใบไม้เนี่ย
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ถามว่าแจ้งความข้อหาอะไรเธอบอกว่าแจ้งความข้อหาบุกรุกและข่มขู่คุกคาม
ตอนนี้คิดไว้ว่าจะแจ้งความในเรื่องบุกลุกก่อน บุกลุกคุกคามนะคะ
แบบเหมือนการข่มขู่ เพราะว่าบ้านเราก็มีแค่เนี้ยค่ะ อืม
อยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างไหมครับ ก็จริงจริงอยากฝากว่าจริงมีอะไรก็พูดคุยกันดีดีนะคะ
เพราะว่าจริงบางทีเราก็รอที่จะคุยเราก็รอที่จะแบบคุยด้วย
แต่เขาไม่คุยอะค่ะเขาทำเสร็จปุ๊บเขาก็หนีเข้าบ้านเลย
ตอนนั้นเนี่ยมี เอ่อมีเรื่องบีบแตรเสร็จปุ๊บเราก็เลยเอ่อ
เรียกเขาคุยก่อนว่าแบบบีบทำไมทำไมต้องบีบด้วย
เพราะว่ามันอยู่ในซอยบ้านแล้วลูกเราเล็กลูกเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
แล้วกว่าเขาจะนอนเนี่ยมันนานนะคะแบบปุ๊บเราก็เลยเออเรียกเขาคุยพอเสร็จ
คุยเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้บีบเราก็เลย เออ
ก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันแล้วหลังจากวันนั้นที่มีเรื่องกัน
เรื่องบีบแต่รถอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็จะทำแบบนี้ตลอดเลย
ใบไม้มาใส่บ้านเราไม่รู้ของใครแต่ของใครก็เป่า
ใช้ไอ้ที่เป่าของรถนะคะเป่าเข้ามา ท่านผู้ชมครับ
ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วย นะฮะเราได้คุยกับสองสามีภรรยาที่ปรากฏในคลิปนะครับ ใช่
นี่ฮะชื่อคุณเอ็ดกับคุณแยมเปิดใจกับไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
ทั้งสองท่านเนี่ยบอกกับเรานะครับนี่เปิดบ้านให้ด้วยให้เข้าไปด้วย
บอกดูความเดือดร้อนของบ้านเขาหน่อยนะเศษใบไม้จากฝั่งตรงข้ามเนี่ย
มันปลิวเข้ามาทั่วบ้านเข้าไปหมด ทั้งคู่บอกว่าต้นตอของปัญหาเนี่ย
มันก็เกิดจากต้นไม้ของบ้าน ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีต้นแคนา ค่ะ
โอ้ใครปลูกต้นแคนาจะรู้ว่ามันสูงนะมันใหญ่ดอกมันเยอะใบมันเยอะ
ซึ่งคุณเอ็ดคุณแยมบอกกับเราว่า ต้นแคนาของบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ซึ่งปลูกติดกับรั้วบ้านของเขาเนี่ย มันปลิวมาเยอะมาก
แม้เจ้าของบ้านจะอ้างว่าเขาไม่ได้ปลูกนะ
โครงการเขาปลูกเอาไว้ตั้งแต่แรกแต่มันก็ถือว่าอยู่ในเขตรั้วบ้านของฝั่งนั้นไม่ใช่หรือ
บ้านนั้นเขาก็ต้องรับผิดชอบสินะที่ผ่านมาเนี่ย
บ้านของคุณเอ็ดคุณแยมบอกว่าเดือดร้อนหนักมากยิ่งช่วงหน้าร้อนนะ
ต้นแคนาเนี่ยมันออกดอก พอมันออกดอกแล้วมันปลิวมาหล่นที่บ้านเขาเนี่ย
โอ้โหต้องกวาดแบบกวาดเช้ากวาดเย็นกวาดยังไงก็กวาดไม่หมด
แล้วเวลาดอกมันมาติดที่ตัวบ้านนะผนังบ้านเนี่ยแล้วมันแห้งนะ
ไปกวาดไม่ทันเนี่ยนะจะติดผนังหรือว่าติดข้างล่างก็แล้ว
แต่เขาบอกเนี่ยฮะ มันเป็นคราบดำ มันต้องโอ้โหมาแกะอะไรออกแบบ
มันติดทั้งหลังคาทั้งผนังทั้งพื้นทั้งอะไรแบบถ้ากวาดไม่ทันเนี่ย
กวาดเช้ากวาดเย็นเนี่ยมันแห้งเลยมันดำเลยคำถามคือว่า
แล้วที่เห็นว่ากวาดแล้วต้องไปโกยไปกองใส่บ้านเขาเนี่ยตรงเนี้ย
คุณเอ็ดคุณแยมบอกว่ายอมรับเลยเนี่ยเหลืออดเหลือทน
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปบอกกันแล้วไปพูดกันแล้วก็ยังนิ่งเฉย
นิติบุคคลหลายครั้งก็ไม่มีใครช่วยเหลือแก้ไข
ครั้งนี้ตามคลิปเนี่ยมันเหลือทนจริง
นะฮะแล้วดอกเนี่ยเวลามันเกิดอาการแบบโดนแดด
มันก็จะลักษณะที่ว่ามันก็จะดำดำแล้วมันก็จะติด
ยากต่อการกวาดแล้วก็ถ้าเกิดไปติดในท่อน้ำระบายน้ำเนี่ย
ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันขัง บางทีน้ำขังตรงทางทางเดินน้ำเนี่ย
มันทะลุลงไปที่ฝ้าเพราะมันซึมเข้าไปโดยที่เราไม่รู้
นะครับ เราก็ต้องคอยมาตักออกเรื่อยๆ อย่างที่อย่างที่เห็นด้านหน้าบ้านเราอะค่ะ
จะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยเพราะว่าหนึ่งก็คือเราก็ควบคุมไม่ให้
ไปไป ไปรบกวนคนอื่นคือเราชอบต้นไม้นะคะรบกวนคนอื่นเขาใช่ฮะ
จะเห็นว่าบ้านเราจะสีเขียวทั้งบ้านเลยเพราะฉะนั้นเราเราก็ดูแลด้วย
เราก็เลยรู้สึกว่า เรายินดีดูแลในส่วนของเรา
ซึ่งถ้าเกิดมันตามธรรมชาติเข้าใจค่ะว่าว่าลมอะ
เราไม่สามารถไปกำหนดทิศทางลมได้ แต่ว่าอันนี้มันคือการ
รับผิดชอบมากกว่าความใส่ใจที่จะดูแล นี่คือ ทางมุมของอีกฝั่งหนึ่งนะ
นะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยบอกว่า
ถ้าฝั่งนั้นเขาแจ้งความดำเนินคดีก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
นะเดี๋ยวก็ไปว่ากันต่อสู้อะไรกันไปก็ว่ากันไป
แต่เรื่องการถ่ายคลิปแล้วเอาคลิปไปโพสต์เนี่ย
สามีภรรยาคู่นี้บอกว่าก็จะฟ้องคนถ่ายแล้วก็โพสต์เหมือนกัน
ในข้อหาความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์ ค่ะ
เราก็ไปตามมาให้นะฮะเรื่องของสองบ้าน
ใครมีปัญหาลักษณะแบบนี้บ้างแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะ
สาเหตุหลากหลายจริงเรื่องของเพื่อนบ้านนะ